เมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาจาก

ครับแล้วก็ตอนที่แกให้สัมภาษณ์กับพี่สรยุทธ์ก็

จริงแจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนแล้ว

ต้องถอยออกมาและยุติบทบาท
เพราะว่าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อบอกไม่เห็นด้วย
ที่พรรคไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุง

พักจะต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ

ส่วนการโหวตเลือกนายกวันนี้คุณผู้ชม

ผมเพียงรอแค่เวลาเท่านั้น และเมื่อมาถึงวันนี้
ที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีกันในวันพรุ่งนี้ ก็ถึงเวลาของผมพอดีผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ว่า

เข้าใจเห็นใจทุกอย่าง

ผมไม่สามารถที่จะ

อดีตนายกทักษิณเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็บอกว่า
ส่วนตัวเขาเองเขาคิดว่าต่อให้ใครเป็นรัฐบาลเนี่ย

และประโยคแรกที่อยาก จะบอก กับ อดีตนายก ทักษิณก็คือราวๆสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ

จะได้ทำหน้าที่คุณปู่คุณตาไปรับส่งหลานที่โรงเรียน
อย่างที่เคยพูดไว้ครับอันนี้จากมุมของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ส่วนอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่อย่าง
คุณทัศนีบูรณุปกรณ์และอดีตผู้สมัครสสเขต
ที่ รอบนี้แพ้เลือกตั้งให้กับผู้สมัครของพรรคก้าวไกล
เป็นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเลยคุณผู้ชม
นี่คือออกจากพักแบบตลอดชีพนะ
และมีผลตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ
แล้วคุณทัศนีเขียนข้อความไว้ว่า
ขอบคุณพักเพื่อไทยที่ให้โอกาสทางการเมือง

ครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากมากที่สุดครั้งหนึ่งของชีวิต
และเข้าใจว่าทางพักก็มีทางเลือกที่น้อยมาก

ตัวเธอเองก็คงได้แต่ให้กำลังใจ
ทำเพื่อประชาชนอย่างที่หวังไว้
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านในพรรคด้วยใจครับ
ก่อนหน้านี้คุณทัศนีเองก็เคยโพสต์เฟซบุ๊คหลายครั้งนะ
เพื่อสื่อสารถึงความไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพรรคเพื่อไทย

แล้วก็ไปจับมือกับพักการเมือง
อย่างพักที่บางคนมองว่าเป็นพักสายพระเด็จการ
จนเธอตัดสินใจลาออกในที่สุดครับ
ถ้าไปดูในทวิตเตอร์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เขาตั้งชื่อกลุ่มใหม่ไว้ให้แล้วนะ

อ๋อยกุ้งเต้น อ๋อยกุ้งเต้น อ๋อ

เราเห็นท่าทีของคุณณัฐวุฒิก็ลาออกจากการ
เป็นผอครอบครัวเพื่อไทยแล้วคุณกุ้งทัศนีก็ออกจากสมาชิกพรรคเลยนะ
เหลือคุณอ๋อยจตุรนต์ที่คนรอดูท่าทีอยู่ ก็มีคนทั้งถอยคุณคุณเต้นณัฐวุฒิเนี่ยเรียกถอยนะครับ
อย่างออกเลือดไหล ก็คุณทัศนี แต่คุณผู้ชมมีรายงานข่าวรายงานข่าวย้ำ เออ ครับ
ท่านจะไม่ไปสภา ไม่ไปสภาคือจะไม่ไป ยกมือโหวตรายงานข่าวเนี่ยต้อง อืม ยกมือโหวตอะนะ
ไม่ไปก็เพราะว่าเป็นรายงานข่าวบอกว่าจะอารยะขัดขืนก็คือนะครับไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับทิศทางการเดินของพักเพื่อไทย
ในเวลานี้เพราะว่ามันจะส่งผลต่อ
อนาคตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย

รอดูเรามีบรรยากาศสดจากสภาด้วย

ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแก่นำพรรคเพื่อไทยฮะ